คุณผู้ชมคะจานิวขึ้นโรงพักอีกแล้วค่ะ

มาเองมาแจ้งความเป็นผู้เสียหายด้วย
มาในสภาพปากเจอเลือดออกโอ้ยปากแตกเลยค่ะ
เพราะว่าถูกคนรุมทำร้ายมาค่ะ
นายศิรวิทย์เสรีธิวัฒน์หรือว่าจานิวนักเคลื่อนไหวทางการเมืองนะคะ
ก็ขึ้นโรงพักห้วยขวางแจ้งความสภาพหัวแตกปากแตก
แล้วก็มีได้รับบาดเจ็บที่หูด้วยค่ะ
ซึ่งระหว่างให้ปากคำเนี่ยกู้ภัยก็ต้องมาประถมพยาบาลไปด้วย
จานิวเล่าให้ฟังนะคะว่าก่อนเกิดเหตุ
เขาไปร่วมทำกิจกรรมตั้งโต๊ะรับรายชื่อ
เรียกร้องให้สวงดออกเสียงโหวตนายกรัฐมนตรี
ที่หอศิลปะกรุงเทพหอศิลปกรุงเทพเนี่ยนะคะ
แล้วก็เดินมาป้ายรถเมย์จะกลับบ้าน
ระหว่างนั้นอยู่มีคนร้ายมากันประมาณสักห้าหกคนค่ะ
ใส่ชุดดำรัดกลุ่มมิดชิดมาเลยนะ

จอดรถลงมาแล้วรุมตีจานิวเลย
เน้นที่หัวใบหน้าและหูค่ะ

แล้วก็รักษาอาการต่อที่โรงพยาบาล
ผู้สื่อข่าวเราก็ตามไปจนถึงโรงพยาบาลนะ

นิวบอกก็ไม่ได้กลัวนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่ทำให้กลัวหรือว่าจะหยุดเคลื่อนไหวอะไรยังไงหรอก
แต่ไม่เข้าใจเฉยว่าทำไมต้องเล่นหมาหมู่
อยากจะขอฝากไปบอกกับผู้ก่อเหตุเลยนะคะ

ขอให้ตำรวจช่วยทำคดีให้เร็วที่สุดด้วย
หลังจากนี้จานิวบอกว่าก็คงจะใช้ชีวิตตามเดิมตามปกติแล้วค่ะ

แล้วก็ขอฝากเตือนไปยังนักเคลื่อนไหวทุกคนด้วยว่าให้ระมัดระวังตัวเอง
นางหนึ่งนุชชาญกิจเนี่ยค่ะแม่จานิวที่ใส่เสื้อสีฟ้าคนนี้นะ
แม่เนี่ยนะโอ้ยหลายต่อหลายเรื่องแล้วเป็นห่วงลูกตั้งแต่ หลายต่อหลายครั้งที่ผ่านมาจนครั้งนี้
แม่บอกนี่ครั้งแรกเลยที่ลูกถูกดักทำร้าย
หลังจากที่มีนักเคลื่อนไหวคนอื่นถูกทำร้ายมาก่อนหน้านี้
ที่ผ่านมานิวก็เคยโดนคำขู่มาเยอะ
แต่ยังไม่เคยโดนทำร้ายจริงจังมีครั้งนี้เป็นครั้งแรก

แต่ก็คงห้ามลูกไม่ได้ก็จะบอกให้ลูกระมัดระวังตัวให้มากขึ้นค่ะ